เอาละครับเปิดศึกคู่เอกมวยไทยรัฐเสาร์นี้เป็นเกม
ชิงไหวชิงพริบนะครับยอดมงคลเมืองเสวาวัดเพลงแข้งกับหยาดฟ้าอาไลน์ ยอดมงคลเมืองศรีมาหรือตอหลักสองเป็น
ห้ามพลาดเลยครับชกไปคู่เอกนำรายการในศึกยอดมวยไทยรัฐเสาร์นี้ไทยรัฐ